สี่สิบหก เก้าหนึ่ง สามสิบสอง พอดีครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาสอบถามพูดคุย

ไม่มีครับยังไม่มีครับ
ข้อมูลด้านไหนฮะ การติดตามตัวร้ายเนี่ยมีรู้กลุ่มรู้ถึงกลุ่มคนหรือยังที่ ผู้ต้องสงสัยเนี่ย

แนวทางการสืบสวนที่ผมมาวันนี้ผมก็มาตามงาน
ซึ่งให้การบ้านน้องๆเข้าไปทำประเด็นต่างๆนะครับ
เราไม่มีปล่อยสักประเด็นเดียว
เราก็พยายามให้ได้ข้อยุติทุกประเด็น
แต่ณขณะนี้ ถามว่ากลุ่มคนร้ายเนี่ย
มันยังไม่ชัดเจนแต่ว่าไม่ใช่ว่าจะปิด เส้นทางในการสืบสวนของเรา
เราก็มีเส้นทางเดินที่จะ นำไปถึงตัวคนร้ายได้นะครับ
ก็พยายามอยู่เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย
เราตระหนักนะครับ ถึง การสูญเสียของ ญาติผู้เสียหาย
รวมทั้งความรู้สึกของพี่น้องประชาชน ว่า
เกิดเหตุการณ์แบบนี้แล้วมันมีความรู้สึกยังไง
มันไม่ใช่แต่พี่น้องประชาชนหรือว่าญาติผู้เสียหายอย่างเดียว
แม้แต่ตำรวจเรานะครับ ทั้งที่ ทำงานในขณะนี้
หรือแม้แต่นอกพื้นที่ทำงานเนี่ยเขาก็อยากมามีส่วนร่วม
เพราะว่าพฤติกรรมของคนร้ายเนี่ยมันผิดปกตินะครับ
ไม่ใช่เป็นเรื่องของปกติที่กระทำการแบบนี้
เพราะฉะนั้นเนี่ย ตำรวจชุดที่ทำงานเนี่ย ทำงานแข่งกับเวลาอยู่แล้วนะครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องห่วง ถ้าเรามีความเคลื่อนไหวอย่างไรเนี่ย
เราจะรีบแจ้งนะรีบดำเนินการอย่างทันท่วงทีนะครับ
ก็บอกแล้วว่า เรามีเส้นทางในการสืบสวนไปนะครับ
แต่อย่าให้ผมพูดเลยนะครับ

ต้องเชื่อตำรวจทำเนี่ยเพราะงั้นเนี่ยมันเป็นคดีที่สะเทือนขวัญ
แล้วก็ประชาชนให้ความสนใจ
เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราจะได้ตัวคนร้ายมาเนี่ย
ไม่ได้ตัดสักประเด็นหนึ่งนะครับ
ท่านรองนายกเนี่ยที่ท่านพูดอย่างนี้เพราะว่าท่านเป็นห่วง
ท่านก็อยากให้กำลังใจกับผู้ปฏิบัติงานนะครับว่าท่านก็ดูอยู่เนี่ย
สิ่งที่ท่านพูดมาคือท่านต้องการให้กำลังใจกับคนที่ทำงาน
แล้วก็ฝากไปบอกถึงพี่น้องประชาชนว่าท่านก็อยากให้จับให้ได้เร็วนะครับ
เราทุกคนเนี่ยอยากจะให้จับให้ได้เร็วนะฮะเราก็พยายามทำเต็มที่แล้วครับ
ไม่มีกดดันนะท่านมีแต่ให้กำลังใจนะครับทั้งท่านนายกและท่านรองนายก
ให้กำลังใจตลอดเพราะท่านรู้อยู่แล้วว่าเราทำงานจริงและไม่ได้หยุดเลย
ทุกคนไม่ได้หยุดรับประกันได้เพราะเราบอกแล้วว่า
เราก็รู้ว่าความรู้สึกของพี่น้องประชาชนและญาติผู้เสียหายผู้สูญเสียเนี่ย
เขารู้สึกยังไง ตำรวจเราก็รู้สึกเช่นนั้นเหมือนกันครับ
เพราะว่าบุคคลพวกนี้เราไม่สามารถที่ให้อยู่ในสังคมเราได้
นะครับ ตอนนี้ได้มีการเรียกคนที่เข้าเข้ามาสอบปากคำบ้าง ก็ก็
พยานตามที่จะเป็นประโยชน์ในรูปของคดีนะครับ
ยังยังครับยังนะครับฮะยังครับ
หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับที่อยู่ในที่เกิดเหตุ
เขาก็ไปพิสูจน์ทราบให้ได้ข้อยุติแหล่งที่มาก็เท่านั้นเองนะครับ
แปลว่าตอนนี้ได้ข้อยุติเป็นที่เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ

ท่านรู้ไหมว่าคนร้ายเนี่ย

เดี๋ยวผมจะตามเขาเอง

พี่สื่อมวลชนก็ช่วยประชาสัมพันธ์หน่อยว่า

การให้ความร่วมมือของพี่น้องประชาชนเนี่ย

ตำหนิรูปพรรณคนร้ายที่คล้าย

หรือว่าเคยเคยมีอาวุธปืน

มีเบอร์โทรศัพท์พร้อมที่รับฟังแล้วก็
พิสูจน์ทราบให้ได้ข้อยุติพี่น้องเราต้องช่วยกันนะพี่น้องประชาชน
เพราะว่ามนุษย์พวกนี้อยู่ร่วมกับสังคมเราไม่ได้

ผมพูดไปคนร้ายรู้นะไม่ได้
ขอร้องครับแค่นี้ครับ

ผมบอกให้ท่านรองสุชาติกับผู้บัญชาการเขาเป็นคนแถลงนะครับ
ยังไม่มีอะไรเลยครับแต่เราทำงานเต็มที่
ขอเวลาหน่อยเรารู้ว่าแข่งกับเวลาอยู่แล้วนะครับ
ไม่ได้หยุดเลยนะครับขอบคุณมากครับ
ไม่พูดแล้วนะเขาฟังเราอยู่
นะ

ร้านอาหารครับ